คุณผู้ชมฮะเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากฮะ
เรื่องของปากท้องนะครับน้ำตาลทรายอาจจะขึ้นราคากิโลกรัมละสี่บาทนะฮะ
ตามมติของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับทีนี้ฮะ
พอข่าวนี้ออกมาหลายคนก็กังวลเรื่องของต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่ม
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าร้านที่ต้องใช้น้ำตาลทรายเขาบอกเขาเดือดร้อน
นี่ฮะเราไปสำรวจตรวจสอบร้านน้ำเต้าหู้ไซส์จันทร์เซ็กเกียกั้งนะฮะ
ที่อยู่บริเวณหน้าห้าแยกวิทยุทางเข้าตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานี
เปิดขายมากว่าสิบปีแล้วเขาบอกว่าเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่โด่งดังนะ
เป็นที่รู้จักนะฮะมีทั้งน้ำเต้าหู้เต้าหวยน้ำขิงนะครับ
แต่ทีนี้นะฮะพี่เจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้น้ำตาลทรายปรับราคาขึ้นค่อนข้างมากแล้ว
คือเตรียมที่จะประกาศปรับขึ้น สี่ บาทต่อกิโลกรัมนะ
แต่ตอนนี้จริงมันขึ้นไปบ้างแล้ว นะครับ ค่ะ
จากที่เคยซื้อกระสอบหนึ่งบรรจุ ยี่สิบ กิโลราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาท
ล่าสุดขึ้นเป็นกระสอบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะ
หรือว่าปรับราคาขายขึ้นมาสองร้อยยี่สิบบาทต่อกระสอบ
ทำให้ทางร้านจำเป็นเลยนะต้องขอคุณลูกค้าเลย
คุณลูกค้าขอขึ้นราคาน้ำเต้าหู้จากเดิมถุงละแปดบาทเป็นสิบบาทนะครับ
เจ้าของบอกว่าไม่เพียงแค่น้ำตาลทรายเท่านั้นที่ปรับขึ้นราคานะ
ขิงสดก็ปรับขึ้นราคาจากเดิมกระสอบบรรจุ สิบ กิโลกรัมราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
ตอนนี้คุณขึ้นมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาท โอ้โฮ เหรอ?
ขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ๊ะหรือหรือเป็นร้อยแปดสิบ
ก็คือ สิบ กิโลกรัมไง เพราะว่าราคามันปรับขึ้นมากิโลกรัมละประมาณ สี่ถึงห้า บาทถูกไหม
เหรอโอ้โหขึ้นมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะกระสอบนึงอะ
กลายเป็นว่าพอต่อกระสอบมันก็เลยปรับขึ้นมาเยอะเพราะว่ามันบวกต่อราคากิโลกรัมหรือเปล่า
เหรอฮะตอนนี้ ทางร้าน บอกว่า ต้องขึ้น ราคาเต้าหวยน้ำขิงจากถุงละ ยี่สิบสาม บาทเป็น ยี่สิบห้า บาทเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยว ลองบวกลบคูณหารดูสิ
เจ้าของบอกว่าหากไม่ตัดสินใจขึ้นราคามันจะต้องแบกรับภาระต้นทุนทุกวันทางร้านก็ไม่ไหวคุณ
กำไรก็น้อยนิดนะถุงหนึ่งกำไรกี่สตางค์เชียวนะฮะตอนนี้ต้นทุนอื่นนะฮะ
ก็ต้องแบกรับไปด้วยอยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องปากท้องของประชาชนเลยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นคือมีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยจะขึ้นราคาเพื่อเป็นการสะท้อนราคาตามต้นทุนจริงของน้ำตาลทรายนะครับ
และเป็นการเก็บเงินเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลเพื่อช่วยเหลือผู้ปลูกอ้อย
ทีนี้ก็เลยจะมีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย สี่ บาทต่อกิโลกรัม
มันอาจจะส่งผลให้ราคาหน้าโรงงานนะน้ำตาลทรายขาวจาก สิบเก้าบาท ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเนี่ย
กลายเป็น ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนราคาขายปลีกเนี่ยคุณที่เป็นถุงๆแบบนี้ที่เราซื้อกันเนี่ยนะ
ผู้บริโภคนะก็อาจจะขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะฮะ
ดังนั้นก็ควักกระเป๋ากันเพิ่มอีกนะครับ อืมค่ะ